ไปดูความขัดแย้งเรื่องของที่ดินมรดกระหว่างพี่น้องห้าคนนี้หน่อย
พี่ชายบอกว่าอยากจะให้เอาไปขายซะแล้วเอาเงินมาแบ่งกัน
เป็นที่ที่มอบพ่อแม่ให้ไว้แต่ว่ามันติดเรื่องของเอกสาร
มันทำได้ช้าพี่ไม่พอใจเอาด้ามเสียมกระหน่ำตีหัวน้องสาวอะครับ
เลือดตกยางออกจนบาดเจ็บเลยต้องขึ้นโรงพักกันเลย
ตำรวจภูทรบ้านด่านไปตรวจสอบเหตุการณ์พี่น้องทำร้ายกันนะครับโดยคนเจ็บ
คือนางเกษรอายุสี่สิบแปดปีเป็นน้องสาวแผลแตกที่ศีรษะนะครับ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเย็บตั้งยี่สิบเข็มแต่นี่ฮะผู้ก่อเหตุ
ก็คือในพรอายุห้าสิบสี่ปีเป็นพี่ชายเขามึนเมามาเลย
ตำรวจคุมตัวไปเอาไปสงบสติอารมณ์ก่อนเอาออกมาจากบ้าน
นะฮะในพื้นที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ ก็พาตัวมาใส่ไว้
ในห้องขังที่สพบ้านด่านนะครับเอาน้องสาวว่ายังไงนางเกษรบอกว่า
พ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วที่ดินทั้งหมดหกไร่เศษ
แต่ระยะหลังเนี่ยพี่ชายเนี่ยพยายามบังคับให้ขายที่
แล้วเอาเงินมาแบ่งกันซะพี่น้องห้าคนเนี่ย
แต่มันทำได้ช้าเพราะอะไรเนื่องจากว่า
หลักฐานเดิมเนี่ยที่ดินมันอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง
แต่ล่าสุดมันมีการแบ่งเขตอำเภอใหม่
ทำให้ที่ดินผืนนี้มันไปขึ้นกับอำเภอบ้านด่าน
มันก็มีปัญหาเรื่องของเอกสารทางราชการ

ก็พยายามอธิบายให้พี่ชายฟังแล้ว
แต่พี่ชายไม่พอใจก็เลยเอาด้ามเสียมเนี่ย
ฟาดที่หัวจนเนี่ยฮะหน้าปูดบวมแบบนี้ครับ
พี่ชายฟังก็บอกว่าอำเภอบ้านด่าน
ฟังทางด้านของในพรพี่ชายกันบ้าง
บอกว่าจริงแล้วกับน้องสาวนั่งกินเหล้ากับเพื่อน
แล้วเพื่อนของน้องเอามากล่าวหาเขาก่อน
ก็เลยทำไปอย่างนั้นแหละแต่รู้สึกผิดนะ
ที่ทำร้ายน้องยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจ
แค่สั่งสอนเฉย
ไม้ไผ่ยาวประมาณเมตรห้าสิบ ตีใส่ผม
ผมได้ผมก็จับด้ามเสียมไปเลยตีน้องไปสองที

สงสัยจะตีฝั่งนี่ ตีไปสองที
หัวเลยแตกเพราะคนกินเหล้าเลือดมันออกเยอะ
ผมไม่ได้ผิดกับน้องแต่น้องไปเข้าข้างคนอื่น
ก็อยากขอโทษอยู่ว่าพี่ทำแรง

ด้วยความโมโหที่น้องท้าทาย
แต่คนที่เสียใจคือครอบครัวครับนะครับ
ไม่ได้ครับ
เรื่องของการขายที่เธอก็รับรู้แต่ก็ไม่ได้ไปขัดขวางอะไรแต่ว่ามันก็ปัญหามันติดก็เลยยังขายไม่ได้ครับ บอกอยู่ว่า สิขายมันกับบ่ท่านมีผู้มาซื้อ ถ้ามีผู้มาซื้อ
ก็สิขายแบ่งกัน ยายก็เว้าอยู่บ่เศร้า แต่มันก็บ่ฟัง มันก็
มุทะลุ ยายก็ห้างอัน บ่ไหว เมื่อกี้ผู้ก่อเหตุบอกว่าเอ๊ะน้อง
สาวเมาใช่ไหมแต่ทางด้านของเจ้าของร้านบอกว่าน้องสาวเขา
ไม่ได้เมาแต่ผู้ก่อเหตุนั่นแหละที่เมาแล้วมาหาเรื่องน้องสาว
ก่อนซึ่งเป็นแบบนี้บ่อยจนเพื่อนบ้านเอือมระอานนะครับ